ขบวนพระบรมราชอิสริยยศในการอัญเชิญพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร
จากพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์ไปสู่พระเมรุมาตรที่ท้องสนามหลวง
ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม
จะมีคนหาม คนฉุดชักจำนวนมาก พร้อมด้วยเครื่องประกอบพระบรมราชอิสริยยศ
ซึ่งเป็นไปตามราชประเพณีแต่โบราณเพื่อเป็นพระเกียรติยศ
ตามโบราณการริ้วขบวนที่หนึ่งจะเชิญพระโกรธทองใหญ่
โดยพระยานมาศสามลำคาญจากพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์
ผ่านทางประตูเทวาภิรมย์ จากนั้นใช้เส้นทางถนนมหาราช
เลี้ยวเข้าสู่ถนนท้ายวัง มุ่งไปยังถนนสนามชัย
แล้วเชิญพระโกรธทองใหญ่ขึ้นประดิษฐานในบุษบกพระมหาพิชัยราชรส
บริเวณหน้าวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร หรือวัดโพ
รวมระยะทาง แปดร้อยสิบเจ็ด เมตร ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที
เข้าสู่ริ้วขบวนที่สอง เมื่อเชิญพระโกศทองใหญ่ขึ้นประดิษฐานในบุษบกพระมหาพิชัยราชรถ
โดยเกลื่อนบันไดนาคแล้ว ขบวนจะเคลื่อนจากหน้าวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม
ไปทางถนนสนามชัย
ยาตราขบวนแห่เชิญพระโกศทองใหญ่จากถนนสนามชัยเข้าสู่ถนนราชดำเนินใน
ผ่านหน้ากระทรวงกลาโหม ศาลหลักเมือง และศาลฎีกา
จากนั้นขบวนพระบรมราชอิสริยยศแห่เชิญพระโกศทองใหญ่เข้าสู่ท้องสนามหลวง
รวมระยะทาง แปดร้อยเก้าสิบ เมตร ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมง
การเชิญพระโกศทองใหญ่ลงจากพระมหาพิชัยราชรถจะใช้เกลื่อนบันไดนาคประดิษฐานพระโกศทองใหญ่บนราชรถปืนใหญ่
จากนั้นจะตั้งขบวนพระบรมราชอิสริยยศเข้าสู่ราชวัตรหรือบริเวณประกอบพระราชพิธี เวียนพระเมรุมาตรโดยอุตราวัตร
เมื่อเวียนพระเมรุมาตรครบสามรอบแล้ว เทียบราชรถปืนใหญ่ที่เกลินบันไดหน้าพระเมรุมาตร
เชิญพระโกศทองใหญ่ขึ้นประดิษฐานณพระจิตกาธานใช้เวลาประมาณสามสิบนาที